เรื่องบนท้องถนน นะครับคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้หน่อย ค่ะ
แล้วตัดสินใจให้หน่อยว่าใครผิดใครถูกดูคลิปเลย
คุณวรพรเห็นเป็นอย่างไรครับ โอ้โหนี่ถ้าดิฉันเจอแบบนี้นะ
คือประเภทจะเลี้ยวแล้วเลี้ยวไม่เป็นมุม เลี้ยวแล้วเป็นเส้นตรง
อย่างนี้ ดิฉันไม่ค่อยชอบคือเขาเรียกว่า

คืออย่างนี้ฮะตรงนี้เนี่ยแยกสุทธิศาลใครเคยผ่านบ้าง
อันนี้นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นดับเพลิงสุธิศาล
เลี้ยวขวาไปเนี่ยพี่คันเหลืองเข้ามาอีกไม่ไกล

มันเขียวด้านนี้แสดงว่าฝั่งนู้นมันแดงนานแล้ว

เดี๋ยวขออนุญาตเอาชื่อข่าวลงก่อน

คือถ้าสมมุติว่าไปไม่ได้
ก็กระพริบไฟถ้าเป็นผมนะ
ผมจะกระพริบไฟแล้วก็จะโบกมือโบกไม้

อะไรแบบนี้ปรากฏว่าพี่คนนี้เนี่ย
เขาลงมาลงมาแล้วดูดิ
แบบเฮ้ยหงุดหงิดเว้ยอะไรอย่างนี้
ผมผมแปลอาการ ก็พอพอจะเดาได้ว่าน่าจะออกมาประมาณ
พี่ผู้หญิงเจ้าของรถคันนี้บอกกำลังจะถอยค่ะ

นี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แยกสุทธิศาล
หลังจากคลิปนี้โพสต์ออกไปชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอก
ตัวเธอเนี่ยเคยเจอรถหรูคันนี้เอ้ยจริงเหรอเพราะแสดงว่าพี่ก็อยู่แถวนี้นี่ เคยเจอเลี้ยวแทรกแบบนี้มาแล้วครับคุณวราพร ดิฉัน
ขณะที่ชาวเน็ตนะครับชาวเน็ตบางคนบอกว่า
แม้อาจจะถูกใจใครหลายคนบอกว่า
เป็นผมผมไม่ถอยเออนะเป็นผมผมไม่ถอยนะครับ
โอ้โหนี่ไม่ไปไหนจริง
บอกว่าชาวเน็ตบางคนยังบอกช่วยกันตามหาผู้ชายในคลิป
แล้วก็เอามาเปิดวาร์ปเรียบร้อยแล้วอ้าว เปิดวาร์ปแล้วเหรอ
เดี๋ยวต้องตามหาไปดูหน่อยแต่พี่ไม่ต้องมาดักผมหน้าไทยรัฐนะ
เรื่องบนท้องถนนที่มันไม่จบแค่สวนกันไปนะคะ
กลายเป็นเรื่องยาวเลยค่ะ ครับ